คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ

ที่มีการโพสต์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่ม

ผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
ว่าเขาขับรถรถติดไฟแดงอยู่

ดีมีผู้หญิงคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์มา
ใส่หมวกกันน็อกมานะมาเคาะกระจก

ใช้น้ำปลาผสมพริก

แล้วพริกเยอะมาก สาดเข้าหน้าเลยอะ อืม

ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครมาก่อน

ก็เลยเปิดกระจกแล้วถูกสาดใส่แบบนี้

ก็ต้องไปหาหมอแล้วก็ต้องไปแจ้งความ

อันนี้เป็นพื้นที่สอนอบังซื้อ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณแยกไฟแดง

วันนี้ผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้นะคะ

ร้อยตำรวจเอกสุทัศน์แก้วสมศรี

นะคะหลังจากที่เกิดเหตุก็ไปให้ปากคำ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้ก็ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม

มั่นใจว่าคนร้ายน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์

พกเงินสดไปแปดแสนบาท
โอ้โหมีเงินแปดแสนบาทอยู่ในรถแล้วก็มีแหวนเพชรอยู่อีกสองวงอะ
แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าถือวางไว้บนเบาะข้างคนขับ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับใครไม่ว่าจะตัวเธอเอง
หรือว่าคนในครอบครัวยืนยันว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องแบบทะเลาะวิวาสปัญหาส่วนตัว
เพราะว่าไม่เคยทะเลาะกับใครแน่ก็เลยเดานะคะว่าน่าจะเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์ค่ะ
ว่ามา มาสาเหตุจากอะไรเพราะมันไม่เคยมีศัตรูอะค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะเจาะจับจุดตรงไหน ในในครอบครัวมันเคยมีปัญหาอะไรกับใคร ในครอบครัวเหรอคะก็มีแค่ปัญหาพี่
ทางร้อยตำรวจเอกสุทัศน์บอกว่าตอนนี้ตำรวจฝ่ายสืบสวนยังคงลงพื้นที่นะคะ
แล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดแถวจุดเกิดเหตุนะคะไล่ไปเลย
แถวเส้นทางตรงนั้นก็จะนำมาเป็นหลักฐานในการติดตามตัวคนร้าย
ส่วนสาเหตุจากการสอบถามผู้เสียหายเขาก็ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครมาก่อน
เบื้องต้นตำรวจก็เลยพุ่งเป้าไปที่ประเด็นส่วนตัว
เพราะตำรวจเขาบอกว่าถ้าคนร้ายประสงค์จะชิงทรัพย์เนี่ยคือกระเป๋ามันอยู่ใกล้มากนะคะ

หลังจากนี้เนี่ยก็เลยจะต้องส่งรถเบนท์นะคะให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจหาหลักฐานเพิ่มเติม
ตรวจหาว่ามีสารพิษอะไรหรือเปล่าที่สาดเข้าไปด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวจะรู้ผลภายในสิบห้าวัน
จากการสืบสวนเนี่ยรู้แล้วว่ารถจักรยานยนต์
ผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้ออะไรยังไง
คนร้ายเป็นผู้หญิงอายุประมาณยี่สิบห้าปี
สูงสักประมาณ๑หกสิบเซนติเมตรนะคะ
ลักษณะการก่อเหตุแบบนี้ตำรวจบอกว่าเข้าข่ายความผิดในข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บค่ะ
ส่วนประเด็นที่ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัว
ประเด็นส่วนตัวเนี่ยนะเพราะว่ามีรายงานว่าคนร้ายเนี่ย
ไม่ได้นำทรัพย์สินอะไรของผู้เสียหายไปเลย
ทั้งทั้งที่กระเป๋าก็อยู่ไม่ไกลมากนักน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า
เพราะว่าจากการสอบปากคำผู้เสียหายแม้ผู้เสียหายจะยืนยันว่า
ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครมาก่อน
แต่ว่าจากคำให้การตำรวจบอกว่ายังมีพิรุษที่คาดว่าผู้เสียหาย
ยังไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดนะคะ
ก็ก่อนเกิดเหตุนี้ผู้เสียหายเขาขับรถออกมาจากลานจอดรถแห่งหนึ่ง
แถวแถวเตาปูน พอมาติดไฟแดงตรงนี้เนี่ยก็เจอคนแบบครับ
แต่ที่จอดรถคาดว่าเป็นอย่างนั้น

เพราะว่าปวดแสบปวดร้อนอยู่ใช่ไหม